ดูเหตุการณ์ในเมียนมาร์กันบ้างนะคะทางทนายความของนางซูจี
วันนี้เนี่ยมีการเปิดเผยนะคะว่านางซูจี
ยังคงถูกกักตัวอยู่ในบ้านพักไปจนถึงพุธที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
เดิมที่มีข่าวว่าเธอจะได้รับการปล่อยตัว สิบห้า กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้
โดยเป็นการควบคุมตัวในข้อหานำเข้าและครอบครองอุปกรณ์สื่อสารโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ขณะเดียวกันผู้ชุมนุมก็ไม่หวั่นนะคะ แม้ว่าทหารจะมีการระดมรถถังรถหุ้มเกราะต่างๆ เข้ามาลาดตระเวนในเมือง
ไปติดตามจากรายงานของทีมข่าวต่างประเทศค่ะ
สถานการณ์การชุมนุมในเมียนมายังคงเดินหน้าต่อไปอย่างเข้มข้น แม้กองทัพจะเริ่มนำรถหุ้มเกราะและรถทหารเข้ามาลาดตระเวนตามเมืองใหญ่ๆ
และกระจายกำลังทหารลงพื้นที่ แต่ก็ไม่ได้สร้างความหวั่นใจให้แก่ผู้ชุมนุม
ขณะที่มีรายงานว่าอินเทอร์เน็ตในเมียนมารวมทั้งสัญญาณโทรศัพท์ที่ไม่สามารถใช้การได้ตั้งแต่ช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมา
กลับมาใช้ได้แล้วเมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกาของวันนี้
โดยผู้ชุมนุมตามพื้นที่ต่างๆยังคงออกมาถือป้ายประท้วงแสดงจุดยืนเดิม
ให้ปล่อยตัวนางซูจีและพวก รวมทั้งให้กองทัพมอบอำนาจคืนให้กับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
โดยไม่ต้องการอยู่ภายใต้การปกครองโดยรัฐบาลเผด็จการทหารอีกต่อไป
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีรายงานว่าตำรวจได้เผชิญหน้ากับผู้ชุมนุมที่โรงไฟฟ้าแห่งหนึ่งในเมืองมิจินารัฐกะชินทางเหนือของประเทศ
และมีการยิงปืนเพื่อสลายการชุมนุมที่หน้าโรงไฟฟ้า
โดยยังไม่ชัดเจนว่าเจ้าหน้าที่ใช้กระสุนจริงหรือกระสุนยาง
แต่ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตหรือบาดเจ็บ
ขณะที่การชุมนุมประท้วงตามเมืองต่างๆ ผู้ชุมนุมยังคงเดินหน้าใช้อารยะขัดขืน เพื่อกดดันกองทัพ
โดยเฉพาะการประท้วงหยุดงานโดยข้าราชการทำให้กระบวนการการทำงานภายในรัฐบาลชะงักงัน
ขณะเดียวกันในวันนี้มีรายงานผู้ชุมนุมไปรวมตัวกันที่หน้าสถานีตำรวจในกรุงเนปิดอร์
เพื่อเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวนักเรียนมัธยมอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบหก ปี
ที่ถูกจับกลุ่มตัวไปขณะเข้าร่วมการชุมนุมอย่างสงบ
ทำให้ตำรวจปราบจราจนมาตั้งแนวด้านหน้าเพื่อกันไม่ให้ผู้ชุมนุมบุกเข้าไป
พร้อมทั้งยังมีการนำรถฉีดน้ำมาจอดรอเป็นแนวหลัง
โดยจนถึงขณะนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามีนักเรียนที่ถูกจับกลุ่มไปกี่คน
แต่คาดว่าน่าจะอยู่ที่ราวยี่สิบถึงสี่สิบคน
ด้านนายขินมองซอทนายความของนางองซานซูจีเปิดเผยต่อผู้สื่อข่าวในกรุงเนปิดอร์วันนี้ว่า
นางองซานซูจีจะยังคงถูกควบคุมตัวไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้
ไม่ใช่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ตามที่เข้าใจในครั้งแรก
โดยตัวเขาเองก็พยายามที่จะหาทางเข้าพบเธอให้ได้

พร้อมทั้งระบุว่าการปรากฏตัวครั้งแรกของนางซูจี
ทำงานนี้เยี่ยมเช็บเหลือไม่ได้
ช่วยกำลังเรียนอุปสรรค
สักครู่นี้อันนี้ทีอาหารดีริมห่วง
ประเทศแมนสุวินและอุความอัตติภาพ
สังหุดีริมอยู่ในที่ไหนอาหารดีริม
และนะคะฟีริวกับฟรานซิงเนี่ย
เมื่อผู้สื่อข่าวได้สอบถามในขินมองซอ
ว่าคิดว่ากระบวนการตัดสินคดีต่างๆจะเป็นไปอย่างชอบธรรมหรือไม่
ทนายความของนางซูจีก็ตอบสั้นเพียงว่า
จะชอบทำหรือไม่เชื่อว่าประชาชนทุกคน
ที่ติดตามข่าวสารอยู่ จะสามารถตัดสินได้ด้วยตัวเอง จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน